เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับ

เห็นชอบนะให้หนึ่งตุลาคมนี้
คุณผู้ชมจะมีการปรับลดโควิดสิบเก้า
จากแต่ก่อนมันเป็นอะไรโรคติดต่ออันตราย
จะเปลี่ยนเป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวัง
อ้าวแล้วพวกฉีดวัคซีนการเข้ารักษาตามสิทธิ์อะไรแบบนี้ยังฟรีไหม

การประชุมเมื่อวานนี้ครับคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็พูดถึงมติที่ประชุม
มีการเห็นชอบปรับโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยให้เป็นแค่โรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังครับ
เช่นเดียวกับพวกไข้หวัดใหญ่มาลาเรียแล้วก็ไข้เลือดออก

เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโรคในปัจจุบัน
แต่คุณผู้ชมอันนี้ยังไม่ใช่โรคประจำถิ่นนะ
อย่าเข้าใจผิดนะฮะยังไม่ใช่โรคประจำถิ่น
ซึ่งการลดระดับดังกล่าวเนี่ยไม่ได้กระทบต่อประชาชนครับ
ทุกคนยังเข้าถึงการรักษาตามสิทธิ์
แล้วก็การรับวัคซีนเข็มกระตุ้นฟรีเช่นเดิมครับ
นอกจากนี้การบริหารจัดการยาในโรงพยาบาลต่าง
จะมีการอนุญาตให้โรงพยาบาล
สามารถจัดหายาต้านไวรัสเองได้ตั้งแต่หนึ่งกันยายนเดือนหน้าครับ

ส่วนค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล
ผู้ป่วยยังสามารถเบิกกับกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เช่นเดียวกับโรคติดเชื้ออื่นได้ตามสิทธิ์ครับ